ส่วนที่สมุทรสงครามนะคะมีเหตุการณ์ยิงโหดเกิดขึ้นค่ะ
เสียเจ้าของลงมะพร้าวนะคะแค้นใจหนัก
หนุ่มคนงานสอยมะพร้าวเนี่ยแอบไปมีสัมพันธ์เป็นชู้กับภรรยาเขา
รับไม่ได้นะคะเอาปืนเก้ามอมอกระหน่ำยิงเข้าไปเก้านัดเต็ม

แต่ทีนี้มันต้องไปตรวจสอบกันอีกทีว่าตกลงเขาเป็นชู้กันจริงหรือเปล่า
ตำรวจภูทรบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม
ไปตรวจสอบเหตุยิงกันจนเสียชีวิตบนถนนสายวัดโบดราชบุรี

ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีรถกระบะอีซูซูสีขาว
หมายเลขทะเบียนพพไข่เก้าแปดสามหกนครปฐม
กระบะท้ายเนี่ยดัดแปลงลูกกรงเป็นเอาไว้บรรทุกมะพร้าวน้ำหอมจอดอยู่นะคะ
ผู้บาดเจ็บคือนายพนมพรพวงพลอยอายุยี่สิบหกปี

โดนยิงด้วยอาวุธปืนเก้ามอมอไปเก้านัด
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนภาลัยแล้ว
เพราะว่าอาการสาหัสมากแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมแล้ว
คนยิงไม่ใช่ใครที่ไหนนายจ้างอะค่ะ
นายวราวุฒิแซ่ตานวัยสี่สิบสามปีเจ้าของลงมะพร้าวชื่อดัง

เขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะยืนรอมอบตัวกับตำรวจพร้อมกับปืนที่ก่อเหตุนั่นแหละ
ก่อนเกิดเหตุเขาเล่าให้ฟังว่าภรรยาของเขาเนี่ย
ขับกระบะหมายเลขทะเบียน
และเนี่ยค่ะ นายวราวุฒิขับกระบะอีซูซูสีขาวเนี่ยตามมาเรียกให้จอด
พอเรียกให้จอดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ
ไม่ได้ถามไม่ได้ถ่ายไม่ได้พูดอะไรเลยนะนายวราวุฒิลงมาจากกระบะคันสีขาว
แต่เอาปืนมาด้วยเดินดุมแบบนี้ค่ะ
แล้วจ่อยิงแบบนี้เลยเก้านัดอะค่ะหมดแม็กซ์อะ
นายวราวุฒิสารภาพเลยนะคะว่า เขาตั้งใจยิงทั้งเก้านัดนั่นแหละ
แล้วคุณรู้ไหมว่ามันเข้าที่ไหนบ้างกระสุนที่ว่าเนี่ย
เข้าหัวใจทะลุหลังเข้าใต้คานทะลุท้ายทอย
เข้าต้นแขนซ้ายเข้าชายโครงซ้ายรวมแล้วเก้านัดนะคะ
เขาบอกว่าเขาแค้นมากนายพนมพรที่เป็นลูกจ้างสอยมะพร้าวอ่อนเนี่ย
อยมะพร้าวไม่พอดันไปสอยภรรยาเขาด้วย
แอบมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับภรรยาของเขาเขารับไม่ได้
ตำรวจก็รวบตัวไปสืบสวนเพิ่มเติมนะคะ
ทีนี้ไปดูบรรยากาศที่งานศพที่วัดประสาทสิทธิ์จังหวัดสมุทรสงครามกันหน่อยนะคะ
ทางญาติญาติและครอบครัวของนายพนมพรผู้เสียชีวิตเนี่ย
เต็มไปด้วยความโศกเศร้าอะค่ะไปพูดคุยกับคุณแม่
นางปรานีพวงพลอยแม่ร้องไห้นะเล่าให้เราฟังทั้งน้ำตาเลยบอกว่า
เรื่องสงสัยว่าจะเป็นชู้กันทำไมไม่พูดกันดี
ทำไมต้องเอาปืนมายิงกันขนาดนี้แม่บอกว่าลูกอะ

และจู่ สามีเขาตามไปยิงเรียกรถจอดแล้วให้ยิงยิงตายคารถน่ะ
แล้วเขามาลงข่าวว่าลูกชายแม่เป็นชู้กับเมียเขา
ถ้าเขาจับได้ว่าเป็นชู้กันทำไมเขาไม่ทำตั้งทีแรก
ทำไมเขาถึงมาทำตอนนี้แล้วทำไมเขาไม่ถึงทำไมเขาถึงไม่ถามเมียเขาว่า
เรื่องนี้มันจริงหรือไม่จริงหรือไม่เขาก็มาคุยกับเราก็ได้เราเป็นแม่ใช่ไหม
ไม่ใช่มาลงประเด็นแบบนี้ก็อยากให้สังคมเข้าใจว่า
เรื่องนี้มันไม่จริงเพราะว่าลูกชายไม่เคยไปหาอยู่แต่บ้าน
คือว่ามีเรื่องดีหรือไม่ดีก็เอาผู้หญิงมาถามดิ
เอาเมียมาถามเอาเมียเอาผู้หญิงมาพูดดิว่าเรื่องนี้มันจริงไหมใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าจะมาลงโทษลูกของแม่
แม่บอกว่าลูกชายเป็นเสาหลักของครอบครัวเป็นคนหาเช้ากินค่ำค่ะ
ซึ่งแต่แม่ยอมรับนะแม่บอกว่าภรรยาของคนยิงอะ
ก็มีซื้อของมาให้ครอบครัวแม่บ้างเหมือนกัน
แต่แม่ก็บอกว่าแต่ลูกแม่ไม่ได้เป็นชู้
อยากให้คนผิดมาขอโทษขอเข้ามากับแม่แล้วก็ลูกชาย
มาดูแลรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นบ้าง
แม่ก็พร้อมจะให้อภัยแหละแต่แม่ก็เสียใจที่แม่ต้องเสียลูกของแม่ไป
ซึ่งตำรวจก็คุมตัวนายวราวุฒิไปดำเนินคดีทางกฎหมายแล้วล่ะค่ะ

ตกลงเรื่องราวชนวนเหตุมันเป็นชู้กันจริงหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
ต้องรอสอบส่วนทางด้านของภรรยาผู้ก่อเหตุด้วยเพราะว่า
ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยก็ต้องถามให้รอบด้านนะครับ